ก็ยังคงห้ามขายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอลอยู่นะคะ
เลยทำให้หนุ่มไทยใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ลงแดงค่ะ
ทำยังไงล่ะคราวนี้ก็เลยบุกไปที่ร้านสะดวกซื้อ
ขโมยมันซะเลยโอ้ทำผิดนะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดในนาทีที่หนุ่มไทยใหญ่คนนี้
กำลังวิ่งหนีออกจากร้านสะดวกซื้อย่านพันทิพย์ถนนช้างคลานอำเภอเมืองเชียงใหม่
หลังจากที่เขาไปขโมยเหล้านะคะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นนะคะว่าคนร้ายมาก่อเหตุหลายครั้ง
ต่างเวลากันลักษณะก็คือเหมือนมาซื้อของ
แต่พบว่าได้หยิบเหล้าบนชั้นวางเนี่ยนะคะมาใส่ในกระเป๋าพายที่สะพายมาเป็นกระเป๋าสีดำ
แล้วก็ออกจากร้านไปแบบเนี้ยค่ะจากการที่ตำรวจสอบถามพนักงานภายในร้านนะคะ
ก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้เข้ามาขโมยเหล้าภายในร้านถึงสามครั้งติด
ครั้งแรกสิบเก้าเมษายนครั้งที่สองและครั้งที่สาม
วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเขาก็มีลักษณะเหมือนกับว่าทำทีมาซื้อของภายในร้าน
จากนั้นก็ฉวยโอกาสฉกเหล้าหยิบใส่กระเป๋าตอนที่พนักงานเผลอ
แล้วก็รีบหนีออกจากร้านอย่างรวดเร็วเนี่ยคิดว่าหนีสายตาพนักงานได้
แต่หนีกล้องวงจรปิดไม่ได้นะคะตำรวจก็เลยติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่
หอพักแห่งหนึ่งไม่มีชื่อย่านถนนกำแพงดินแล้วก็ได้สอบสวนผู้ต้องหา
เขาให้การยอมรับค่ะว่าเป็นผู้ก่อเหตุทั้งสามครั้งจริงสาเหตุว่าทำทำไม
เขาขาดไม่ได้เกิดอาการลงแดงรอไม่ไหว
ก็เลยตัดสินใจไปขโมยสุราเอามาดื่มเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยต้องคุมตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ